สวัสดีคร บ สวัสั ดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะครับ
ผมเปิ้ลนาคอนศิลาชัยครับ ดิฉันเชอรี่รัตนไพฑูรย์
และดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ ครับผม
เราจะมาเจอกันทุกเช้าแบบนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ
ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมดนะครับ เราจะได้มารู้กันมาพูดคุยกันนะครับค่ะ ค่ะ
ว่าเอ่อที่ตอนนี้อะกระแสของวงการบันเทิงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ฮะโอเค ใช่ อัปเดต
และที่สำคัญนะครับช่วงสดจริงถึงตัวของเรานะครับ
แน่นอนนะครับน้องเนยเนโกะจัมของเรานะครับ
สดถึงตัวเลยว่าเช้าเก้าโมงครึ่งทุกวันเนี่ยเธอทำอะไร
จากหัวไหล่ขึ้นมาแล้วเอวแล้ว ก้น เออ ถูกต้อง หัวไหล่ หัวไหล่ อันนี้ ตกใจ

ก็คงทราบกันไปแล้วหลังจากที่จัดปาร์ตี้วันเกิดกันพี่เปิ้ล
ครั้งก่อนแล้วก็แน่นอนล่ะในโลกโซเชียลวิจารณ์กันค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
ถึงความเหมาะสมว่าทำไมต้องโชว์ขนาดนี้
นี่เป็นถึงนางเอกระดับแถวหน้าประเทศไทยเลยทีเดียว
แต่ว่าเจนนี่คราวที่แล้วไม่ได้ออกมาพูดอะไร
คราวนี้เจนนี่จัดให้พูดให้เลยว่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วทำไปทำไมแล้วทำแล้วได้อะไรไปฟังกัน
ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าถือว่าเป็นเรื่องราวส่วนตัวเขาว่าอย่างนั้นนะก็ จัด ในงานวันเกิดของเขาแล้วก็เป็นปาร์ตี้ที่ค่อนข้าง ไพรเวท ซึ่งใครใช่ ค่ะ อืม

นี่เขาเชิดใส่จริงกับกรณีที่เกิดขึ้นนะอะเดี๋ยวไปฟังเสียงเจนนี่กันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนั้น

เป็นสถานที่ปิดเราจัดกันเอง
มันก็เป็นสิทธิ์หรือเปล่าคะที่แบบเจนสามารถทำได้
เราถ่ายชุดว่ายน้ำสามรอบแล้ว
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องดราม่าแล้วก็ห่วงกันขนาดนี้
คือถ้าไม่ชอบไม่ต้องดูก็ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ

ในฐานะพี่ใหญ่แห่งวงการบันเทิงเราเนี่ย

เคสเจนนี่สวย
อย่าค้างนานอย่าค้างนาน

อยากถามว่าใครไม่ชอบ
คือพี่ว่าพี่ยังชอบเลย

จริงแล้วคนส่วนใหญ่มากกว่านะฮะ
เพราะว่าเจนนี่เนี่ยฮะเขาต้องสวยและความสามารถเขาก็สูง

พูดถึงเขาทำอะไรเขาน่าจะเขาเขารู้ของเขาอยู่แล้วนะ
การที่เขามาทำอย่างนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราด้วยซ้ำไปนะฮะ
อะไรแบบเออใช่ป่ะแล้วที่สำคัญไปดูเบื้องหลังเขาดิ
มันเกิดที่เขาออกมาแล้วดูดีขนาดนั้นเพราะอะไร

มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศก็ได้ นะ ค่ะ
ได้ดูแล้วโอ้โหเฮ้ยหุ่นจะดีอย่างนี้ใช่ไหม
กับการออกกำลังกายบ่อยแบบคุณเจนนี่เขา
พูดเรื่องออกกำลังกายปุ๊บนึกขึ้นได้เรื่องนี้
เรื่องดราม่าของฟิตเน็ตเจนนี่พี่เปิ้ล
หลายคนยังคาราคาซังกันอยู่ว่าเออตกลงเนี่ยเคลียร์
กันหรือยังกับคุณแม่ปนัดดา
เขาบอกว่าเคลียร์กันลงตัวแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดตอนนี้

ไว้ก่อนเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของเรื่องราวคดี

เรียกได้ว่าทั้งชีวิตในวงการบันเทิงเธอเลยก็ว่าได้

บอกว่าไม่เป็นไรแล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะคิด
อืม จะโกรธทำไมเขาเพื่อนรักกันลอยตัว
ก็ไม่โกรธกันหรอก ไม่โกรธหรอกเนาะ